ก่อนที่จะไปดูข่าวเรื่องของสุนัขตกรางรถไฟฟ้า
เป็นอีกหนึ่งเรื่องเก่าแต่ว่าเป็นเรื่องของสุนัขเหมือนกัน
ก็คือเจ้าของเขาก็สงสัยว่าทำไมสุนัขที่เขาเลี้ยงเอาไว้

ค่อยจะหมายถึงว่าไม่ค่อยเห่านะฮะ

แล้วเขานึกว่ากล้างติดคอหรือเปล่า
เพราะว่าสุนัขก็ชอบกินปลาด้วยเหมือนกัน
พอเอาไปตรวจเพราะว่าสุนัขนั้นมีเชื้อพิษสุนัขบ้านะครับ
ชมคลิปของสุนัขตัวนี้กันหน่อยครับ
โอ้เนี่ยฮะอาการเริ่มออกไง
เริ่มแบบว่าคลางเหมือนจะแบบดุหน่อยแล้วล่ะ
จริงแล้วพิสุนักบ้าเนี่ย

หางตกแล้วก็ซึมแบบนี้แหละค่ะ

ก็เป็นหัวอกของคนรักสุนัขนะฮะ
เมื่อไปเจอแบบนี้ก็เป็นห่วงแล้วครับ
เมื่อสัตว์ที่เลี้ยงเอาไว้เจ็บป่วย

เพราะว่าก็เป็นห่วงรักเหมือนลูกนะฮะ
ดังเช่นเจ้าของสุนัขนะฮะ
รายนี้ก็พาน้องหมานี่แหละฮะ
ไปพบกับหมอเพราะว่าก็สังเกตว่าน้องหมานั้นมีอาการเสื่องซึม
ไม่ยอมกินข้าวนะฮะ
จึงคิดว่ามีกล้างติดคอสุนัขหรือเปล่า
แต่หลังจากไปตรวจสอบพบว่าไม่ใช่กล้าง
ปรากฏว่าหมาที่เลี้ยงไว้เป็นติดเชื้อพิษสุนัขบ้า
แล้วก็สุนัขเนี่ยตายในเวลาต่อมานะครับ
เรื่องราวของภัยใกล้ตัวเกิดขึ้นกับสัตว์เลี้ยงที่มีกันเกือบทุกบ้านแหละครับ
จึงถูกเผยแพร่ในเฟซบุ๊คของคลินิกรักษาสัตว

เพื่อเตือนคนรักสุนัขแล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วยนะครับ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลก็โทรศัพท์ไปสอบถาม
สัตวแพทย์หญิงประพาพรวงไทยครับเป็นเจ้าของคลินิกบางแก้วรักษาสัตว์
ย่านวัดดำแดงแถวสมุทรประการนะครับ

เคสนี้มาเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบห้ามิถุนายนนะครับ
โดยสุนัขมีอาการกลามค้างมีการขู่คำรามตาขวางแล้วก็ไข้สูง
แพทย์ไปตรวจพบว่าไม่ใช่อาการของกล้างติดคออย่างที่เจ้าของเขาสงสัย
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับสุนัขคือเป็นภาวะอาการทางประสาท
ซึ่งทำให้สุนัขนั้นมีพฤติกรรมดุร้ายสลับกับเสื่องซึม

จึงให้กรงกับเจ้าของไปกักขังสุนัขเอาไว้ก่อน
แล้วก็เชิญอาจารย์จากคณะสัตวแพทย์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไปเก็บตัวอย่างเชื้อไปตรวจ
ปรากฏว่าสุนัขตัวนี้ไม่รอดนะฮะก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
จึงนำซากสุนัขนั้นส่งไปยังกรมประสุทธิ์จังหวัดสมุทรประการ
เพื่อยืนยันผลปรากฏว่าสุนัขนั้นตายเพราะว่าติดเชื้อเป็นพิษสุนัขบ้าจริง
จึงโพสต์คลิปดังกล่าวแล้วก็เตือนประชาชนในระแวกบ้านนะครับ
เพราะว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยพบว่าสุนัขในพื้นที่ติดเชื้อพิษสุนัขบ้าแล้วก็ตายไปแล้วถึงสองตัว
และกรมปศุสัตว์ก็ลงพื้นที่เพื่อไปฉีดวัคซีนป้องกันให้กับสุนัข แล้วก็ให้ความรู้ในการดูแลให้กับเจ้าของนะครับ
ในการป้องกันเรื่องของโรคพิสุนักบ้าให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับ
นอกจากนี้สัตวแพทย์หญิงประภาพรยังแนะนำให้ฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขที่มีอายุตั้งแต่ สาม เดือนขึ้นไป
ก็สังเกตอาการนะครับ หากพบว่าสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้มีอาการก้าวร้าวหรือว่าเสื่องซึมผิดปกติกินน้ำกินอาหารไม่ค่อยได้กรามคา
ให้ขังเอาไว้ก่อนแล้วก็รีบไปแจ้งเจ้าหน้าที่
ส่วนวิธีการป้องกันตัวเองจากโรคนี้
แนะนำว่าให้ผู้เลี้ยงเนี่ย

แล้วก็หลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำลายของสุนัข
โดยเฉพาะสุนัขที่ไม่คุ้นเคยมาก่อน
อันนี้อาจจะเป็นช่วงที่ระบาดก็ได้